พูดก็พูดสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้หันซ้ายหันขวา
ไม่ต้องหันแล้วค่ะหันหน้าเข้าวัดไปเลยดีกว่าค่ะ

ขอพรให้ท่านช่วยประทานพรกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าว่างเว้นกันไปนานงานหายจากโควิด
คุณผู้ชมค่ะขอกันมาเลยละกันนะ
รวมไปถึงพี่ไผ่พงศธรบอกว่าของานปั๊วปังหน่อยครับหลวงพ่อนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะไปพร้อมด้วยครูสลาคุณวุฒินะคะ
เดินทางไปร่วมงานบุญที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วก็ถือเลิกงามยามดีนำรถแห่ฟังดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

รถแห่ของพี่ไผ่เนี่ยป้ายทะเบียนคือ
แปดเจ็ดศูนย์หกแปดสาม อันนี้ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถเขาสระบุรีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งถอยมาจากไปทำพิธีนะคะ
เอามาเจิมเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำงานคุณผู้ชม
โดยไผ่พงศธรบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งใจจะนำรถคันนี้นะคะ
เอามาให้หลวงพ่อที่วัดนี้นะที่เจ้าตัวนับถือทำพิธีให้หน่อย
แล้วก็อยากนำรถมาร่วมงานในงานบุญด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็งานนี้เปิดซิงรถคันนี้เลยนะเป็นงานแรก
จะได้เห็งปังค่ะงานนี้ก็เลยถือโอกาสอุ่นเครื่อง
ร้องเพลงให้กับเหล่าชาวบ้านที่มาร่วมงานกันได้ฟังกันอีกด้วยจ้า
มานานแสนนาน หัวใจเจ้ามองยามไอ้หันมองและต้องสงสารอยากช่วยเจ้าลบเดียวลอยวันวาน รอนานเกินไปแล้ว

นั่นสิแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไป
คุณผู้ชมค่ะการแสดงดนตรีเนี่ยไลฟ์สไตล์ต่างคนชอบเขาเปลี่ยนกันแล้ว
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยเพราะว่า
ให้สมาชิกในวงทุกคนสามารถหางานรับงานหารายได้กันได้ค่ะ
ลงทุนเลยค่ะทุบกระปุกเนรมิตรถคันนี้
หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากเหล่าแฟนเพลงด้วยจ้า
วันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่เราเหมือนเราแสดงมุทิตา
ความกตัญญูเนาะ นะครับมา ถวายเสียงให้ครูบาอาจารย์
เมื่อเราทำรถเสร็จแล้วเราอยากให้ รถคันนี้เปิดงานเป็นงานแรกด้วยการเป็นงานบุญ

คาดหวังไหม ไม่ได้ถึงกับคาดหวังนะครับคิด
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เหตุการณ์มันปกติจริง
นะครับเราสามารถเปิดคอนเสิร์ตได้สามารถมีงานได้
ผมเชื่อว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ให้คนที่ อยากจะ ฟังเพลงเราหรือว่าอยากจะมีงาน ให้ไปช่วยงาน
หรือไปร่วมงานที่มัน ไม่ต้องจัดแบบเป็นทางการมากก็ได้
ตั้งฉายาให้เลยละกันว่าไผ่พงศธรสะออนรถแห่
ติดตามกันได้นะคะปรับรูปแบบกันแล้ว
แฟนเอฟซีก็ยังตามกันอยู่แน่นอนนี่แหละก็ดีนะ
ก็เข้าถึงแฟนเพลงได้มากขึ้นไงงานจ้างที่ไหน
รถไปจอดทีเดียวร้องเพลงได้เลยแบบนี้